เอากระสือบ้างกระสือนี่มีจริงหรือ
ไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวให้ดูแล้วค่อยมาว่ากัน
ไหนคลิป ไหนคลิป บ้านกันสองคนตอนนี้ มันเข้ามาในบ้าน มันมารออยู่หน้า บ้าน ดูดิโอ้ยใครก็ได้ ช่วยทีโทรหาข้างบ้านไม่มีใครรับเลยนะจ๊ะรับขึ้น นาง ร้องไห้เหรอ

ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ต้นมะยมนะครับ มันลอยอยู่ตรงต้นมะยมเนี่ย มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว นั่งดูเห็นไหม

ลาบอกอยู่ มันไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วมันไป ไปแล้ว ไปแล้ว

นะ คงเป็นคอมพิวเตอร์
ไหมอ๋อเป็นมือถือพี่

จรปิดอีกทีหนึ่งไง ดูดิดูดูดู

จับภาพนะ โอ้น่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆโอ้ยมันหายไปแล้วมันเข้าไป ทางตา กระซิบกระซาบปลุกกระสุน

เดี๋ยวเขาจะรองเท้าเครื่องพี่หนุ่มเอา

เกิดขึ้นที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
ก็บอกมีการพบเห็นลูกไฟประหลาดเนี่ยลอยไปลอยมานะครับ
แล้วก็กล้องวงจรปิดเองก็สามารถบันทึกภาพไว้ได้

นะครับหลังจากนั้นก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาครับ

เพราะว่าบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับเจ็ดหมู่หนึ่งนะฮะ
ที่อำเภอท่าเรือนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวมีรั้วรอบล้อมบ้านเนี่ย
ติดกับถนนทางเข้าหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับ
ใกล้กับบ้านเนี่ยมีทุ่งนามีต้นไม้ขึ้นรอบบ้าน
มีการตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยหลายตัว

คือเขาก็เหมือนมีอยู่แล้วตามบ้านอะ

เขาว่าอย่างนี้นางสาวกาญจนานะฮะ

บอกว่าภาพดวงไฟที่กล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ได้มีการบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ สิบสาม กันยาที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ตัวเองกำลังนั่งดูทีวีอยู่นะครับ
แล้วก็เหลือไปเห็นภาพที่จอมมอนิเตอร์กล้องวงจรปิด

เพราะว่ามีดวงไฟประหลาดเนี่ยลอยไปลอยมา

พบว่าดวงไฟที่ลอยวนเวียนอยู่เนี่ยข้างรั้วบ้านเนี่ยฮะ

แล้วก็มีต้นมะยม อยู่
แสดงว่ากระสือมากินของเสียจริงเหรอ?
เขาบอกดวงไฟดังกล่าวเนี่ยเปลี่ยนระดับไปมานะฮะ

เหนือดวงไฟเป็นรูปร่างลักษณะเนี่ย

คุณผู้ชมผมเนี่ยยาวนะฮะ

บอกที่อาศัยอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งใกล้กันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เพื่อนบ้านบอกให้มาดูหน่อยเป็นอะไร
ปรากฏพ่อมาเห็นแล้วเพื่อนบ้านมาเห็น

หลังจากนั้นก็เลยพยายามแบบจะเดินเดินตามไป

หนุ่มวิ่งหนีคนแรกเลยแหละจะบอกให้

ย้อนภาพดูอีกทีนะครับแล้วก็เพื่อนให้เพื่อนบ้านดูด้วย

แล้วก็แปลกใจว่ามันคือดวงไฟอะไร

มีรูปร่างเหมือนผีกระสือที่ล่ำลือกัน

ก็ได้พบเห็นดวงไฟประหลาดปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

คราวนี้มีเพื่อนบ้านเห็นว่าลอยอยู่เหนือหลังคา

ก็เลยลูกชายออกไปดูว่าดวงไฟลอยหายไปไหม

ซึ่งคนทั้งหมู่บ้านก็มาดูกล้องวงจรปิดก็ต่างตกใจเขาบอก

ใช่เขาบอกว่าไก่เป็ดจัดเลี้ยงประเภทแมวเนี่ย

ทำไมกระสือกินแมวเหรอ กินแมว กินแมว

กระสือเขาบอกมันเป็นการสืบทอดกันใช่ไหม ใช่ค่ะ

ยังไงครับยังไงครับ เขาบอกเขาไม่รู้ตัว

กระสือมีไฟมาจากไหน

แล้วมันได้ประจุไฟฟ้ามาจากไหนอะ เออ ถ่าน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
ที่เราคุยกัน เออผีกองกอย เขาบอกตัวเล็กเหมือนลิง เป็นเหมือนลิงลม กองกอย ที่กระโดดกระโดดอะเหรอ

จะไม่ตรงกับความเป็นจริงตรงข้ามความเป็นจริง
ไม่มีลูกสบ้าแล้วข้างหลังเนี่ยเป็นรูเวลาไปจับปลาก็จะใส่หลังแล้วเอาไว้กิน

คุณแม่ถามเลยถามชาวบ้านใครเคยเจอผีกระสือบ้างไหมให้
ใครเคยเจอผีกระสือส่งมาหน่อยแต่ในมุมของผมผมจะเล่าให้ฟัง
ผีกระสือเนี่ยจริงแล้วเนี่ยถ้าที่ผมทราบมานะหลังจากที่เราเคยทำรายกงรายการกันมาเยอะแยะมากมายเนี่ย
เขาบอกผีกระสือนี่มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะฮะแล้วก็บอกว่าคนเนี่ยถอดหัวออกมามีกระสือเขียนเป็นนวนิยายขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นหนังเป็นอะไรอย่างนี้
แล้วคนก็พอไปดูก็เลยรู้สึกโอ้โหนี่เป็นผีกระสือมีลำไส้นี้แต่จริงแล้วเขาบอกมันไม่มีคือเขาเป็นการเขียนขึ้นมา

เออเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมพี่

ถามคำเดียวไฟมาจากไหน

ผีกองกอยอะกองกอยใช่ไหม มีหลังหลังมีรูหยิบตาใส่ปุ๊บลูกสะบ้าไม่มีเดินถอยหลัง แล้วก็เวลาพูด
จันทรามาอีกแล้วจันทราตื่นเช้ามากทุกวันนะจันทราเนี่ยส่งมาทุกวันเลย เออ เมื่อก่อนฉันก็เจอผีบ่อยจะตาย ผีจับ ผีอะไร นั่นไงเอาอีกแล้ว